ใจเย็น ยาว เพราะเราคุยกันยาว อะ เรื่องที่ผ่านมาเข้ามาเยอะมากกับกระแส เป็นไงบ้างสำหรับเรา
ว่าไม่อยากถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัว
แต่ว่าแมทก็เข้าใจว่าหลายคนก็รอฟังจากปากแมทเหมือนกัน
ว่าแมทจะพูดอย่างไรกับเรื่องที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็รู้สึกเหนื่อยกับที่ผ่านมาเหมือนเหมือนกันค่ะ
ไม่ได้ไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าจริง จริงก็รู้สึกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยแบบต่อให้เราจะพูดอะไรอย่างนี้หรือไม่พูดอะไร
มันก็ส่งผลกระทบอยู่ดีหลายคนอาจจะบอกว่า
ไม่ต้องพูดดีกว่าให้อยู่เฉย
เขาเรียกว่าอะไร อย่าไปทำให้น้ำมันขุ่นใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยคุณอาใช่ค่ะ
น้ำเชี่ยวก็อย่าเอาเรือเข้าไปขวาง หรือว่า อย่ามีปีขวา
แต่ก็อีกนั่นแหละพอแมทไม่พูดเลย
ก็จะมีอีกกระแสนึงบอกว่าอ้าวไหนบอกไม่จริง
เรื่องนี้ไม่จริงทำไมถึงแบบทำไมถึงไม่ออกมาพูดล่ะ

แต่ก็อย่างที่บอกไปคือแมทไม่ทราบว่าอันไหนมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เพราะว่าคนเราไม่ได้อยากทำอะไรผิดพลาดใช่ไหม
ไม่ได้อยากทำผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ก็รู้สึก รู้สึกอึดอัด แล้วก็รู้สึก เอ่อขอบคุณ
อย่างแรกต้องขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
สำหรับคนที่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ คือแมทอยากจะบอกว่า

จากทุกคนแล้วก็รวมถึงคำติคำเตือนด้วยจากแฟนละคร
แล้วก็คนที่เคยชื่นชอบแมท แล้วก็คนที่รู้สึกโมโห
แล้วก็รู้สึกอินไปกับเรื่องนี้ซึ่งยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก
แต่ก็มันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราไม่ไม่สามารถที่จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจถึงรายละเอียด
ถึงสิ่งที่มันส่วนตัวมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ ยืนยันว่าไม่ได้เคยมีเจตนาที่อยากจะทำร้าย
หรือว่าแมทพูดแรงก็จริงแมทยอมรับแมทเป็นคนไม่ยอมคนก็จริงแมทยอมรับ
เพียงแต่ว่าเจตนานั้นคือช่วงนั้นคืออยากแค่จะบอกว่าแบบเฮ้ยอยากจะเถียงทุกคนว่า
เอ้ยมันแค่ไม่จริงนะมันแค่ไม่จริงนะแต่เราได้เรียนรู้แล้วว่า
มันผิดที่ผิดเวลาแล้วก็อย่างที่บอกคือ เหมือนที่ผู้ใหญ่เขาบอกว่าแบบ
น้ำเชี่ยวไม่ควรเอาเรือเข้าไปขวาง เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
เราใจร้อนเกินไปแล้วแมทก็ได้เรียนรู้ผลกระทบ

คือตอนนี้อย่างที่ที่อยากจะขอคือ
ถ้ามีอะไรโมโหซึ่งซึ่งแมททราบดีแล้วก็แมทเข้าใจอะค่ะแบบ
อยากอยากจะขอให้ลงที่แมทคนเดียวอะค่ะ

สิ่งที่เสียใจที่สุดของเรื่องนี้คือ

แต่ว่าเป็นการที่คนรอบข้างทั้งหมด
เดือดร้อนแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการกระทำของแมทเอง
ซึ่งแมทยอมรับและแมทก็เห็นแล้วว่ามันเป็นยังไง
คือไม่อยากให้คนไปด่าไปว่าใครเลย
โดยเฉพาะคุณแม่ของแมท
ครอบครัวพี่สงการพี่แอฟ
แล้วคนที่สำคัญที่สุดคือน้องปีใหม่
รับไว้คนเดียวมันจะหนักเกินไปสำหรับเราไหมแม็ก อืม
ไม่เป็นไรค่ะรับได้เพราะว่าบอกไว้อยู่แล้วว่า
เรียนถูกต้องเรียนแก้ทำอะไรต้องยอมรับเอง
ซึ่งตอนนี้อยากจะบอกขอโทษค่ะ
ขอโทษทุกคนที่ทำให้เกิดผลกระทบ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเห็นแล้วว่าสิ่งที่แมททำเนี่ย
ต่อให้เรารู้อยู่แก่ใจว่าเรื่องมันเป็นยังไง
แล้วเรารู้สึกว่าเรา
สิ่งที่เราทำลงไปเราแค่ต้องการจะ ป้องกันตัวเองว่า
เฮ้ยเรา เราอยากให้คนรู้นะว่าเรื่องจริงที่ทุกคนกำลังเข้าใจผิดอยู่ตอนเนี้ย

นี่คือเจตนาเดียวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ไม่เคยมีเจตนาที่อยากจะทำให้ใครเจ็บช้ำค่ะ
แมทท้อไหมอธิบายยังไงสังคมก็ไม่เข้าใจแมท
ก็แมทว่าวันนี้แหละค่ะต้องเข้าใจได้แล้ว
แม้ช่วงที่ผ่านมามันหนักขนาดไหนคะ?
เราถึงแบบต้องวันนี้ถึงต้องยอมออกมาที่จะถอยแล้วก็เบาลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะ
ด่าแมทน่ะ ก็เหมือนที่หลาย ๆ คนคอมเมนต์มาค่ะว่า
ใครทำอะไรไว้ต้องได้รับกรรมใช่ไหม
ซึ่งเราก็รู้สึกว่า เออ เราที่ผ่านมาเนี่ยเราทำทุกอย่างได้ตามขั้นตอนที่ดีที่สุดแล้วนะ
ไม่ได้ทำอะไรแบบ ผิดศิลธรรมอะไรแบบนี้
แต่ก็ มันสิ่งที่มันกระทบกระเทือนที่สุดคือมันไปกระทบคนอื่นนะคะ
มันไม่ได้มันไม่ได้เกิดแค่กับเราคนเดียวอะไรเงี้ยก็เลย
ก็เลยอยากขอโทษทุกคนจากใจที่ทำให้ทุกคนโมโห
หรืออินไปกับเรื่องนี้
เพราะแมทจะบอกว่าทุกคนสำคัญกับแมท
แมทแค่มองว่าแบบ พูดว่าพูดว่าแมทไม่รักคนดูไม่รักแฟนละครเนี่ย

แล้วใครจะเห็นว่าแมทตั้งใจแสดงแค่ไหนใช่ไหมคะ
แมทก็ อยากบอกว่า
ความรู้สึกของแมทตอนนี้ไม่ได้โกรธแค้น แมทอยากจะขอโทษจากใจแล้วก็บอกว่า
คือเหมือนคือเหมือนเขาเป็นพ่อแม่อะ แล้วดุเด็กคนนึงที่ กำลังทำผิดพลาดอยู่อะ อ่า อ่า อืม
มองว่าถ้าเกิดพวกเขาไม่ดุไม่ตักเตือนคือไม่รวมถ้อยคำหยาบคายที่แบบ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

แค่อยากจะพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นนะ

เราไปเป็น คือตอนเนี้ย
หมายรู้สึกว่าเราต่างกำลังเป็นตกเป็นเหยื่อเป็นเครื่องมือของของสื่อ
หรือว่าอะไรต่างๆที่แบบ มันมันห่างไกลความจริงไปเยอะมากเลยอะค่ะ

ซึ่งเจตนาของแมทตั้งแต่แรกแมทตั้งใจเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว

เราก็ยอมรับว่าเฮ้ยมันเกินไปแล้วนะ

ซึ่ง มันผิดจังหวะมันผิดเวลาผิดที่ไปหมด
ก็ยอมรับแล้วก็อยากจะปรับปรุงแก้ไขตรง
ค่ะ เรื่องเรื่องที่โทษนะเรื่องที่แบบเรื่องอักษรย่อท้องอะไร ในนั้นก็มีด้วยไหมคะ เป็นนางเอก
เรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกเรื่องเลย
แล้วจริงเรื่องนี้แมทอยากชี้แจงยังไงบ้าง

เพราะว่าพูดไปก็ไม่เข้าใจกันอยู่ดี
รอให้เวลามันแบบว่าช่วยผสานความสัมพันธ์ของเราดีกว่า
ตอนนี้มันทุกอย่างถ้าต่อให้พูดอะไรไปมันก็อาจจะมีทั้งดีและไม่ดี
แต่เราไม่รู้ว่าอันไหนที่ดีที่สุดแล้วอันไหนที่จะดีมากมากกว่าที่จะเสีย
ก็คือวันนี้แมทแค่อยากออกมาขอโทษเท่านั้นเอง
แม่สงกรานต์ หนักที่สุดในชีวิตเลยใช่ไหมตั้งแต่เจอมา ถ้าถือว่าหนักที่สุดในชีวิต ค่ะ
ลองจากสอบ entrance ก็เนี้ยแหละค่ะ
มันท้อใจจนอยากจะแบบ ถอยกลับ

ก็ยังมีตู้เสื้อผ้า

ซักผ้าที่ยังต้องผ่อนอยู่ ก็คิด

อะไรต่างๆที่ผ่อนอยู่ก็ยัง

ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยาก
ก้ไข ถ้าย้อนเวลากลับไปได้แมทอยากแก้ไขอะไร แมทเป็นคนอย่างนี้
แหละค่ะอืม คือแมทว่าให้แมทได้เรียนรู้อะแล้วรับ
กับผลกระทบครั้งเนี้ยดีแล้ว แมทจะได้จำ อืม
เจ็บแล้วก็จะได้จำเพราะ ว่าถ้าไม่งั้น อืม
แมทก็จะยังเป็นคนที่ตรงมากคิดอะ

แล้วบางเรื่องไม่พูดดีกว่า ถ้าเกิดมัน

มันก็คงยังเป็นอย่างนั้นอยู่อะ ได้ได้พูดคุยกับคุณ
กับเรื่องที่ผ่านมากับระยะเรา

ก็ก็ให้กำลังใจกัน

ไหมกระแสที่มาหนักหน่วงขนาดนี้
ก็เฉย
อะค่ะไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะ
มากระทบอะไร เพราะว่าคือเหมือน
มันเกิดขึ้นจากแมทคนเดียวอะไรอย่างนี้
มันเป็นผลกระทบที่มาจากการกระทำของ

คนเดียวว่าแบบแมทก็คิดว่าเออ

แมทกับเขา ก็ยัง แม่คาดหวังกับกับผลจาก

เราพูดวันนี้แล้ว เออจริงๆ
ไม่คาดหวังค่ะ ไม่กล้าคาดหวังอะไร แต่ว่าอยากออก
มาบอกเฉยว่าไม่ได้ต้องการ
ต่อสู้กับกับ แฟนละ
คือเขาคือคนที่สนับสนุนแมท

ทำให้เขารู้สึกผิดหวังอย่างนี้

ว่าพวกเขาแบบมีค่า
อย่างเรื่อง พี่ ไก่ รู้สึก ยังไงที่ คนมองว่าเรา
ทำให้เรตติ้งละคร ไก่แป้ง ละคร
ก็ต้องขอโทษด้วยถ้ามันเป็นผล

ว่าถ้าคนได้ดูละครก็จะเข้าใจ
ว่าละครมันถ่ายมาหลายปีแล้วมัน
ก็ด้วยการตัดด้วยที่ตัดเหลือ
เก้า ตอนใช่ไหมคะแมทก็แมทก็ทราบจาก

มาบอกว่าไม่ได้เป็นเพราะข่าวของ
แมทนะอะไรอย่างเงี้ยทางช่องก็ให้กำลังใจ
เพราะว่าคืออย่าอย่าโทษคนรอบข้างเลยค่ะอย่างที่
บอกคือคนใกล้ชิดสนิทเนี่ยหรือผู้ใหญ่
หรือเพื่อนที่ใกล้ชิดกับแมทมาก
มากๆคือทุกคนรู้เรื่องจริงอยู่แล้วตั้ง
แต่ต้นนะคะว่าว่าเป็นมายังไงอะค่ะ
เอาเรื่องต่อไป คุยพูดคุยเรื่องนี้กับแมทบ้างไหมคะพี่ไก่เองอะค่ะได้คุยเรื่องนี้
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่กับละคร

ไหมมันมีกระแส ถึงขั้นแบบว่าเอออยาก ให้เปลี่ยน เสียงเอ

ก็เสียใจค่ะแต่ว่ามันมัน
เป็นเรื่องที่ยากมากอะค่ะ ถ้าเกิดมันมี

คือคือคือทุกคนอะแมทว่าจริง
ถ้าลดความโกรธแค้นลง

แมทพูดอะแมทแมทไม่ได้ แมท
ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะ

ไป ก็มีทั้งช่องทั้ง
ผู้ใหญ่ผู้จัดค่ะก็แต่

เลยค่ะ ตอนนี้คือ

อย่างที่ที่เราไม่ได้มีอะไร

รับแต่ว่า อืมก็เข้าใจ
ว่าคนแบบกำลังแบบ
โมโห อยู่ก็มัน อืม

ก็ไม่ได้อยากพูดลง

กับสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อปล่อยให้

ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
แต่อย่างที่บอกไปว่าคือเรารับ

แล้วก็รู้แล้วว่าสิ่ง

ก็ คงคงจะไม่คงจะ
พูดอะไรที่แบบ ที่คิด

ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณ อินเสิร์ต
ป๊บนึงนะ หมดแล้วค่ะ
ปลื้มอะ อ่าอ่าอีกนิดนึงถามว่าแบบไม่ปลื้มมีเรื่องของการไปกดไลค์
ความที่ตำหนิเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการ unfollow

ได้โทรมาได้โทรมาหาแมทเอง

ได้ทราบไหม อันนี้ต้องไปถามพี่ๆเขาเอง

พ่ออธิบายกับเราว่าไงบ้าง
คะกับเรื่องกฎหมายอะไรนะคะ ก็อธิ